สะอาดทุกซอกทุกมุมเลยจ้า หมายถึงรถนะจ้า
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ใครที่กำลังอึดอัดโอ๊ยรถสกปรกทั้งนอกทั้งในน่ะ
อึดอัดต่อไปนะคะเพราะว่าฝนยังมียังไม่เหมาะกับการล้างรถสักเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงอยู่นะคะ
ไม่ได้ใช้คำว่าพัดพาแล้วนะคะวันนี้ขอใช้คำว่าหอบค่ะ
หอบเอาความชื้นขึ้นไปเป็นฝนในพื้นที่แต่ว่าวันนี้เน้นตกตอนกลางของประเทศตอน
ของประเทศก็คือช่วงนี้นะคะภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ
ช่วงเช้าเช้าอาจจะยังไม่มีฝนนะฝนมาประมาณช่วงบ่ายค่ะ
แต่บ่ายก่อตัวที่พื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะหลังจากนั้นเย็นถึงค่ำ
มาแล้วพื้นที่เป้าหมายค่ะภาคกลางและภาคตะวันออก
แต่ตกไม่นานนะคะไม่ได้ตกจนถึงดึกแต่ว่าตกประมาณถึงค่ำ
เย็นจนถึงค่ำเท่านั้นเองค่ะวันนี้คลื่นในทะเลอันดามันยังคงน่าห่วงเหมือนเดิมนะคะ
จุดไหนที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
แต่อ่าวไทยคลื่นลมสงบเหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะ
เรื่องของอุณหภูมิก่อนฝนตกก็ต้องมีบ้างแหละค่ะร้อนอบอ้าว
แต่พอฝนตกลงมาฝนเทลงมาแล้วอากาศก็เย็นสบายมากขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมช่วงนี้พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก
ฝนตกบ่อยต่อเนื่องมาแล้วอย่างเช่นที่จังหวัดพังงานะคะ
ระมัดระวังหน่อยนะคะดินสไลด์